น่าจะถูกอกถูกใจขาร็อกทุกยุคทุกสมัยอย่างแน่นอนนะคะ
ขอเอาใจคอเพลงลูกทุ่งกันต่อเลยแล้วกัน
สำหรับสองสาวศิลปินจากค่ายอาสยาม
อย่างออบูเบอรี่และลูกตาลอาสยาม
ซึ่งพวกเขามาพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุด
จะถูกใจแฟนขนาดไหนไปฟังกันดูค่ะ
ไม่ทิ้งช่วงปล่อยให้แฟนรอนานเลยนะคะ

ออมบูเบอรี่และลูกตาลอาสยามค่ะ
โดยลูกตาลนะคะได้ส่งซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุด
จิกหมอนมาฝากแฟนเพลงหัวใจลูกทุ่งเมืองเหนือ

ที่ได้นำภาษาเหนือภาษาท้องถิ่นของเธอ
เข้ามาผสมผสานอยู่ในเนื้อเพลงนี้

ได้หนุ่มเกาหลีมาร่วมแสดงเป็นพระเอก เอ็ม วี

เราก็แบบมโนแบบว่าพระเอกในซีรีส์เกาหลี

แล้วก็ที่สำคัญเรามีพระเอกเกาหลีมาเล่นเป็นพระเอกใน เอ็ม วี ด้วยค่ะ ในเพลงก็
เพลงอกสั่นซึ่งเป็นการฉายเดี่ยวครั้งแรก

แดนฉีกแนวจากที่ผ่านมาค่ะ
จนทำให้มีกระแสวิพักษ์วิจารณ์ตำหนิ

ซึ่งเธอก็อยากให้คนฟังลองเปิดใจรับ

เพราะเธอได้ทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจเป็นอย่างมาก
แต่ก็ยินดีน้อมรับเอาคำติชม
ไปปรับปรุงในเพลงต่อไปค่ะ
โหช่วงแรกน้อยมากน้อยใจมากคือแบบ
สิ่งที่เราอยากทำคืออยากจะเปลี่ยนลุคจากตัวเอง
ที่เคยทำมาก่อนใสน่ารักมา

เราอยากฉีกออกมาให้มันดูแตกต่างจากที่เคยเป็น

แต่ว่าแบบมากลายเป็นแบบโดนรุม

แล้วเราเต้นจนซ้อมเต้นจนเท้าทั้งสองข้าง
เรามีความสามารถมากพอที่อยากให้ทุกคนยอมรับเรา
มากกว่าที่เราจะมาโชว์เซ็กซี่อะไรอย่างนี้ค่ะ